ใช่แล้วค่ะข่าวแรกนะคะต้องบอกว่าน่าชื่นตาบานกันทั้งครอบครัวกันเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับพี่มาลาพงสุวรรณนะคะที่ได้โพสต์รูปสามีพี่เท่ง
พร้อมคลิปเฮฮากันทั้งบ้านเรียกว่าอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
อย่างมีความสุขกับแคปชั่นชาบูเบากับครอบครัว
ทำเอาคนในวงการแห่คอมเมนต์แสดงความยินดี

เพราะโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยนะคุณนะ
แล้วก็ชื่นชมว่าเป็นภาพที่ทุกคนอยากเห็นมานานแล้ว
เอาตรงก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าครอบครัว
ครอบครัวนี้เขาก็มีปัญหาระหองระแหงกัน
มีข่าวว่าพี่เท่งเนี่ยออกจากบ้านไปก็นานอยู่นะคะ

ทั้งคู่เนี่ยรักกันดีแฮปปี้เหมือนเดิมนะคะ